ดูความคืบหน้าค่ะคดียาเสพติดที่เป็นข่าวใหญ่ล่าสุดในตอนนี้นะคะ
นั่นคือคดีที่สืบเนื่องมาจากตำรวจเขาสืบทราบมาว่ามีขบวนการค้ายาเสพติด
ไต้หวันมาแฝงตัวอยู่ในเมืองไทยแล้วก็จะส่งยาเสพติดไปที่ไต้หวัน
ควบคุมตัวชาวไต้หวันคนนี้ได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านลาดกระบัง
แล้วก็ขยายผลไปถึงตัวของสามีปุ๊กกี้อดีตนักร้องสาวชื่อดัง
สามีของปุ๊กกี้เนี่ยมีพฤติกรรมแปลกเข้าเข้าออกออกโรงแรมแห่งนี้มีกระเป๋าใบใหญ่เข้าออกอยู่หลายครั้ง
ตอนเข้าไปปุ๊กกี้ก็อยู่ด้วยแล้วก็มีของกลางเป็นยาเสพติดจำนวนมากนะคะ
ที่เยอะที่สุดก็คือยาเคห้าจุดสองกิโลกรัม
ก็เลยรวบตัวนะคะทั้งปุ๊กกี้อดีตนักร้องชื่อดังและสามีของเขา
รวมถึงชายชาวไต้หวันที่เป็นผู้ร่วมขบวนการ
ควบคุมตัวทั้งสามคนเมื่อวานนี้สอบปากคำเรียบร้อย
วันนี้ก็เข้าสู่ขบวนการในการขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรกที่สารอาญา
แล้วก็มีการคัดค้านการประกันตัวนะคะ
เบื้องต้นทั้งสามคนนี้ไม่ได้มีใครมาขอประกันตัว
ก็เลยต้องเดินเข้าเรือนจำกันเลยทั้งสามคนนะคะ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดคุมตัวนายหงเจิ้งอี้ชาวไต้หวัน
นายชนลวิทย์คีตะตระกูล
นางสาวพริซิล่าปริศนาจิลเมลี่หรือปุ๊กกี้อดีตนักร้องชื่อดัง
ไปขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรกที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกค่ะ
ปุ๊กกี้ก็เดินออกมาด้วยสีหน้าเรียบเฉยนะคะ
แล้วก็ผู้ต้องหาทั้งหมดก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
รอถามปุ๊กกี้กับสามีว่าอยากจะฝากอะไรถึงสังคมไหม
มีอะไรจะฝากถึงลูกไหม ปุ๊กกี้ไม่ตอบก็ขึ้นรถตู้เนี่ยค่ะรถตู้ของตำรวจที่มารอรับ
ตำรวจแจ้งข้อหานายหงเจิ้งอี้ผู้ต้องหาชาวไต้หวัน
ข้อหาร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทสอง
เคตามีนไว้ในครอบครองเพื่อขายโดยไม่ได้รับอนุญาต
และมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทสองหรือเคตามีนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนปุ๊กกี้กับสามีถูกแจ้งข้อหาร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทสองหรือเคตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต และร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนข้อหาเรื่องของการผลิตยาเสพติดตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ ส่วนการตรวจปัสสาวะปุ๊กกี้กับสามีเมื่อวานนี้มีสารเสพติดในปัสสาวะทั้งคู่ตำรวจบอกว่าไม่ต้องแจ้งข้อหาเรื่องของการเสพนะคะหลังจากตรวจปัสสาวะแล้วปรากฏว่ามีสีม่วงเพราะว่าทั้งคู่ถูกแจ้งข้อหาครอบครองยาเสพติดและมีการครอบครองเพื่อจำหน่ายด้วยซึ่งมีอัตราโทษสูงกว่าแล้วมันก็ครอบคลุมหมดแล้ว ตำรวจก็เลยยื่นคำร้องคัดค้านการ
ประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนเพราะคดีนี้โทษหนักนะคะกลัวว่าจะหลบหนีกลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ทนายความที่มีการจัดหาจากสภาทนายความเนี่ยค่ะที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดจัดหาให้ผู้ต้องหา
ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับผู้ต้องหาทั้งหมดและยังไม่มีญาติของผู้ต้องหาติดต่อเข้ามาเลยนะคะ
ก็ที่ทำทนายความเข้าไปวันนี้ก็ไปดูข้อมูลเกี่ยวกับคดีและไปดูความต้องการของผู้ต้องหาว่าจะเอายังไงต่อ
ทีนี้ค่ะทางผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดพลตำรวจโทชินภัทรสารสินบอกว่า เมื่อคืนสอบปากคำปุ๊กกี้อย่างละเอียดเลยนะคะ
กี้เองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ก็ผ่อนคลายลงยอมรับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของปุ๊กกี้ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา มีเงินหมุนเวียนในบัญชีประมาณ สิบ ล้านบาท
ก็ส่วนหนึ่งได้มาจากวงการบันเทิงนี่แหละค่ะแต่ส่วนหนึ่งเชื่อว่าได้มาจากการค้ายาเสพติด
ทีนี้ก็ต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมานะคะเพื่อตรวจสอบขยายผลการจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติ
รวมถึงขยายผลคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคนในวงการบันเทิงหรือนอกวงการค่ะ
ส่วนจะมีดารานักแสดงอะไรมาเกี่ยวข้องหรือเปล่าเบื้องต้นในส่วนของปุ๊กกี้ตอนนี้เขาไม่ได้ซัดทอดถึงใครเลยนะคะ
แต่เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ค่ะที่จะต้องมีการสืบสวนสอบสวนขยายผลว่ามีใครเชื่อมโยงบ้างเจ้าหน้าที่บอกว่าจับกุมทั้งหมดไม่มีการละเว้นแน่นอน
เมื่อคืนก็สอบถึงดึกกันเลยนะเขาก็ก็ให้ความร่วมมือดีเขาผ่อนคลายไปเยอะครับ
ส่วนส่วนเรื่องที่ประเด็นถามกันเยอะนะฮะเรื่องมีดาราเข้าไปเกี่ยวข้องนี่นะครับถ้าปัจจุบันเนี่ย เขาไม่ได้ซัดทอดใครยังไม่มีพาดพิงถึงใครทั้งนั้นนะฮะ
แต่ว่าขณะเดียวกันทางทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็ถ้ามีการพาดพิงถ้ามีการถึงเมื่อไหร่ในการสืบสวนสอบสวนของเรานี่นะครับ
ทางทางผมก็ไม่ละเว้นนะผมก็จะตามก็ก็จับหมดครับ ก็ในบัญชีก็พอสมควรนะฮะตั้งแต่มาสองสามปีเนี่ยก็เป็นหลักเป็นสิบล้านครับ ไปสองสามปีเนี่ยเป็นหลักสิบล้านนะฮะแต่เขา
ก็มันผสมผสานกันไปมันก็มีในในส่วนของในการ เรื่องเกี่ยวธุรกิจอันนี้ก็มากพอสมควร มากพอสมควรเราก็ ขอเวลานิดนึงขอเวลานิดนึงแล้วก็
ทีนี้ค่ะก็ต้องมีการ จับกลุ่มผู้ต้องหาที่ร่วมขบวนการเพิ่มเติมนะคะ ได้มีการประสานทางการไต้หวันค่ะเพื่อจับกลุ่มผู้ต้องหาชาวไต้หวันคนหนึ่งที่หลบหนีไปได้ชาวไต้หวันรายนี้ที่หลบหนีไปเนี่ยมีหน้าที่เป็นคนสั่งซื้อเป็นนายทุนคือบินมาดูของก่อนด้วยนะ แครับ ล้วก็บินกลับไป ส่วนผู้ต้องหาที่ให้การว่ารับยาเสพติดมาจากแถวแถวโชคชัยสี่
เป็นคนไทยนะคะแต่จะเป็นเครือข่ายในพื้นที่หรือเป็นแค่จุดนัดรับยาเสพติดเนี่ยอยู่ระหว่างตรวจสอบ แล้วก็ต้องตรวจสอบ dark web เป็นเว็บไซต์อะค่ะที่อ้างว่ามีการเผยแพร่วิธีการนำเบกกิ้งโซดามาผสมเพื่อเพิ่มปริมาณยาเสพติดด้วยเพราะว่าจาอืม กการไปตรวจค้นที่บ้านพักของปุ๊กกี้และสามีไปเจอเบกกิ้งโซดาเป็นจำนวนมากมันมากผิดปกติ

จ่ายเงิน ถ้ามันผิดปกติก็ตรวจสอบได้อยู่แล้ว ใช่ อืม